คุณผู้ชมครับในวันพรุ่งนี้ เก้า ธันวาคม สองพัน
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรบรินทรเทพยวรางกูล
นั้นจะเสด็จพระราชดำเนินไปยังพื้นที่จังหวัดกระบี่นะครับ
เพื่อประกอบพระราชกรณียกิจทรงเปิดศาลาว่าการศาลากลางหลังใหม่
ซึ่งกระบี่จะเป็นจังหวัดแรกที่พระองค์นั้นเสด็จไปเยือน
ในรัชสมัยรัชกาลที่ สิบ นะครับ ดังนั้นณขณะนี้เองทางจังหวัดก็เตรียมความพร้อม
นอกจากนี้ครับในพื้นที่อุบลราชธานีนักศึกษาก็จัดกิจกรรม
และร่วมกันกล่าวคำปฏิญาณตนถวายพระพรชัยมงคลแด่ในหลวงรัชกาลที่สิบครับ
มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานีจัดพิธีถวายคำปฏิญาณและถวายพระพรชัยมงคล
แด่สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
เนื่องในโอกาสเสด็จขึ้นทรงราชเป็นพระมหากษัตริย์รัชกาลที่สิบ
โดยมีนายดำรงฤทธิ์วิบูลกิจธนากร กรรมการสภามหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี
พร้อมคณาจารย์และนักศึกษากว่า หนึ่งพันห้าร้อย คน ร่วมกล่าวคำปฏิญาณ
ถวายพระพรชัยมงคล และร้องเพลงสรรเสริญพระบารมีอย่างพร้อมเพรียงกันครับ

เจ้าของร้านศึกษาพันธ์ในตำบลตลาดหลวงอำเภอเมืองจังหวัดอ่างทอง
ก็ได้นำพระบรมฉายาลักษณ์สมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
รัชกาลที่ สิบ ออกวางจำหน่าย โดยมีประชาชนไปเลือกซื้อกันเป็นจำนวนมากค่ะ
ซึ่งนางสาวบุญสิตาส่งแสงอายุ ห้าสิบสาม ปี ที่เป็นเจ้าของร้าน
ก็บอกนะคะว่าได้สั่งพิมพ์พระบรมชายาลักษณ์รัชกาลที่สิบ
และพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงราชการที่ เก้า
จำหน่ายให้เพียงพอต่อความต้องการของประชาชน
รวมทั้งยังมีหนังสือที่รวบรวมพระบรมฉายาลักษณ์ของทั้งสองพระองค์วางจำหน่ายอีกด้วยค่ะ
บรรยากาศก็ไม่แตกต่างจากจังหวัดระยองนะคะ
ซึ่งเป็นเจ้าของร้านบอลเฟลมในตำบลท่าประดู่อำเภอเมือง
จังหวัดระยองบอกว่ามีประชาชนไปสั่งซื้อพระบรมชายลักษณ์
สมเด็จพระเจ้าอยู่หัว มหาวชิราลงกรณบดินทรเทพยวรางกูล
รัชกาลที่สิบเป็นจำนวนมากทำให้มีรายการสั่งซื้อจากประชาชน
แล้วก็หน่วยงานต่างๆอย่างต่อเนื่องค่ะ ส่วนที่จังหวัดกระบี่นะครับ
นายพินิจบุญเลิศผู้ว่าราชการจังหวัดกระบี่
พร้อมกับหัวหน้าส่วนราชการติดตามการซ้อมบันเลงเพลงสรรเสริญพระบารมี
ของวงดุริยางจากโรงเรียนอมาตย์พานิชนุกูล
เพื่อเตรียมรับเสด็จสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวมหาวชิราลงกร
บดินทรเทพยวรางกูล เสด็จพระราชดำเนินไป
ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจในพิธีเปิดอาคารศาลากลาง
จังหวัดกระบี่หลังใหม่ ในวันศุกร์ที่ เก้า ธันวาคม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะครับ
โดยนักดนตรีทุกคนต่างปลาบปลื้มใจที่ได้มีโอกาส
ร่วมในเหตุการณ์ประวัติศาสตร์ของจังหวัดกระบี่
ด้านเจ้าหน้าที่เร่งจัดเตรียมสถานที่ตกแต่งพลับพลาพิธี
ให้แล้วเสร็จตามกำหนดครับ